นั่นคือเหตุผลว่าทำไมทำไมเราถึงต้องเคารพกฎจราจร

ถ้าหากไม่เคารพกฎจราจรก็เกิดอุบัติเหตุล่ะครับ
จากภาพเหตุการณ์ไปเรื่อยมันเกือบแล้วจริงนะครับ

ก็คือแซงมาสวนเลนสวนเลยอะ
แซงแบบนี้ไม่ได้แน่ถูกไหม
ในเลนสวนคือเขาก็มีประมาณว่าสองเลนอยู่แล้ว
เป็นเกาะกลาง อืม ใช่ครับ ก็ห้ามแซงไง
แต่แล้วโอ้โหเราดูม้วนแบบนั้นสิ

อ้าวแต่ทีนี้พอแซงขึ้นมาแล้วมันแซงไม่พ้นเพราะมีรถคันหนึ่ง
เหมือนกับกำลังจะกลับรถไม่ก็จะทำการเลี้ยวขวา

แล้วระยะนั้นมันกระชั้นชิดมากที่จะชนกันอยู่แล้ว

หักหลบเบรกแบบตัวโก่งแล้วหักหลบได้ทัน

แล้วปัญหาคือรถคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เขามีโอกาสอะไรรู้ไหมจะโดนชนท้าย

มันเกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนนะครับ

แต่ว่าคุณสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นด้วยนะ

แต่คุณก็เห็นกันอยู่นะครับว่าภาพนี้มีใครที่ทำอะไรกันบ้าง

แต่ยังไงซะในการใช้รถใช้ถนน
คำนึงถึงคนอื่นอันนี้สำคัญที่สุด
คำนึงถึงกฎจราจรมันช่วยลดอุบัติเหตุได้จริง
ไม่มากก็น้อยแหละคุณผู้ชม